เหมือนเรื่องนี้เลยภาพยนตร์เรื่องนี้
หอแต๋วแตกขึ้นชื่อว่ายี่ห้อพจน์อาน
เดี๋ยวนี่ไหนบอกว่าภาคสุดท้ายไง
ภาคสุดท้ายไม่มีอยู่จริงค่ะ
นี่บอกแล้วว่าขึ้นชื่อยี่ห้อพจน์อานนท์สักอย่าง
อะไรก็เปลี่ยนไปได้ตลอด
คนไหนดังคนไหนโดนจับโยงเข้ามาหมดในละครในภาพยนตร์เขาได้ อินเทรนด์
ล่าสุดนี่คนดังปัตตานีค่ะมหาเทวีเจ้าก็มาแล้วค่ะ

หอแต๋วแตกแหกโควิดปังปุริเย่
เมื่อกี้พี่ติ๊กกลิ่นสีใช่ไหมนี่โกติใช่ไหม
นี่คือรวมเอาหมดตัวแม่อย่างที่พี่แจ๊คบอกเลย
บรรดาตัวแม่เจ๊ระดับตำนานมาปะทะฝีปากกันค่ะ
คนไปรับเสด็จคุณพี่เขาเยอะมาก

ว่าคุณพี่เขาเป็นพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์นะ
ความปังปุริเย่ปังปุริเยเขาจะขนาดไหนคุณผู้ชม

ได้เจ๊แต๋วได้เจ๊พยูนได้แพนเค้กกลับมา
แล้วก็เพิ่มเพิ่มคนใหม่เข้าไปก็คือมหาเทวีเจ้า

มดดำกับการ์ตูนมดดำบวชอยู่
แต่การ์ตูนติดงาน

มหา มหาเทวีเจ้า มหาเทวีเจ้า จำอะไรไม่ค่อยได้นะคะ

ตอนที่เราติดต่อดาราทุกคนเขาก็เต็มใจมาเล่นก็
พอเรื่องเป็นยังไงเล่าเลย

แล้วพอดีเจ๊แต๋วเนี่ยดันไปเที่ยวปาร์ตี้วันเกิดมา

มีแบบอยู่ในวันเกิดด้วย สิบหก คน
ต้องอยู่ในหอพักโรงแรมเนี่ยสิบสี่วันนะ

ต้องบอกว่าออกไปนั่นแหละไปนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เนี่ย

นี่เพิ่งมาเจอเขาอะอายุแค่
สามสิบเจ็ดปี เจ้านางก็คือคุณนางเอกของเรื่องหรือเปล่า

คือมอบเงินให้เขาห้าหมื่นบาท

ในนามของแม่หญิงลีหรือพระมหาเทวีเจ้านะคะ

ทำหนังเรื่องใดก็ขอให้ปังปุริเยตลอดไปค่ะ
ให้ห้าหมื่นแล้วปังปุริเยไวเลยนะ อันนี้ไม่นับค่าตัวนะ
แล้วปรากฏว่ากระเทยทั้งหมดเนี่ยค่ะ

แล้วความเรื่องวุ่นวายก็เกิดขึ้นเพราะว่าหอนั้นที่กำลังกักโควิดมีผี
เอออีลุงตุงนังนะคุณผู้ชมฟังแค่นี้ก็น่าดูแล้ว
เอาจริงแต่บอกเลยว่าสองสาวเมืองทิพย์เขานี่นะพระมหาเทวีเจ้าและยายทิพย์เพื่อนซีเขานะ
พารากรแตกมาแล้วค่ะยอดไปเลย
ลูกเด็กเล็กแดงตามไปต้อนรับมหาเทวีเจ้านะคะ

ออกแถลงการในนามของพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์
ได้ขึ้นมาหัวเมืองบางกอกนะคะ
เพื่อทำการนะคะเล่นละครเรื่องหอแต๋วแตกแหกโควิด

ภาพยนตร์โทษด้วยนะคะ หอแต๋วแตกแหกโควิด ปังปุริเยนะคะ
นั่งรถจากสถานีวัดช้างให้
สู่สถานีบางกอก ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงค่ะ
มีเจ้านางอนันทิพย์ติดตามมาด้วยค่ะ นะคะ
เราไม่คิดไม่ฝันเลยว่ากระแสของเราจะติดเทรนด์อันดับหนึ่งแล้ว
แม่หญิงลีได้มีจุดยืนนะตรงนี้

รับรองโอเค number one
ถ้าว่าสื่อต่างๆนะคะเสนอข่าวของแม่หญิงลีไปผ่านสายตาหรือว่าผ่านหูน้องอ้ำ
ก็ขอบอกน้องอ้ำได้เลยว่าแม่หญิงลีคนนี้นะคะ ชอบน้องอ้ำแล้วก็ติดตามน้องอ้ำพัชราภาชัยเชื้อ

แต่ดิฉันชอบอย่างหนึ่งนะแม้ตอนอยู่ใต้ตีกันแค่ตายสองคนนั้น
พอมาอยู่กรุงเทพแล้วเป็นมิตรกันเลย รักกันฮิตเลย
ฉันเคยไปสัมภาษณ์นะพูดกันตรงไม่ใช่แบบว่าเกลียดกันอย่างนี้มาอยู่ด้วยกันแล้วได้กันนะ
นางบอกว่าไม่นะฉันไม่ผัดไทยกันแน่นอน
ผัดไทยแปลว่าอะไรอะเธอผัดไทยแปลว่าแบบ

เหรอ แต่ฉันชอบนะไอดอลของเขาคือคุณอ้ำพัชราภาชัยเชื้อ
ใช่ตัวจริงต้องชัยเชื้อ
ก็ติดตามนะคะเขาเรียกอะไรนะคะก็ไหว้สา
แต๋วแตกแหกโควิดปังปุริเยติดตามกันได้หนังพี่พศอานนท์นะจ๊ะ